ท่านผู้ชมครับดูเรื่องนางกวักในยุคนี้สมัยนี้หน่อย ค่ะ
ปกตินางกวักทำมาค้าขึ้นเนี่ยเรียกลูกค้าเข้าร้านใส่ชุดไทย
ใส่สบายนั่งพับเพียบเรียบร้อย แต่สำนักนี้เขาทำออกมานี่ฮะ ใช่พี่อุ๋ย
บางคนบอกนี่น้องโอลีฟหรือเปล่า ที่ขายเครปที่เชียงใหม่อะ ค่ะ เสื้อใช่
เนี่ยแล้วนั่งทางขา มีอะไรเนี่ยเหมือนเป็นกลมอะไร
เนี่ยอยู่ตรงกลางที่นั่งทับอยู่ เหมาะไม่เหมาะอย่างไรอ่า
บางคนก็บอกโอ้โหอย่างนี้มันมันไม่เหมาะละมั้ง บางคนก็บอก
เอ้า ก็ประหลัดขิกหรือศิวลึงก็เห็นเขาก็บูชากันนี่ นี่
ตกลงมันยังไงกันนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะฮะโลกออนไลน์แชร์กันเยอะเลย
บอกภาพนางกวักยุคใหม่ สวมชุดแหวกอกโชว์สดือนั่งคุกเข่าทางขาแบบนี้
ตุ๊กตานางกวักแบบนี้เนี่ยเราทราบที่มาแล้วเป็นของสำนักคุ้มมนต์เสน
สำนักคุ้มมนต์เสน่ห์ของอาจารย์โจ้นะฮะอาจารย์โจ้เป็นคนปลุกเสก
เดี๋ยวจะได้คุยกับอาจารย์โจ้ คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลย
หลังจากสืบทราบว่าสำนักคุ้มมนต์เสน่ห์อยู่ที่พื้นที่อำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
ทีแรกนั่งรถกันไปเนี่ยคุณเข็มมาสอนไปรถข่าวของเราเนี่ยไม่เจอ
ไม่ใช่ไม่เจออาจารย์โจ้นะไม่เจอสำนัก เลยต้องให้พี่วินเนี่ย เขาไปส่งนะ ค่ะ
จักรยานยนต์ก็ขี่นำทางกันไปจนเจอสำนักของอาจารย์โจ้สำนักคุ้มมนต์เสน่ห์
บ้านเดียวสองชั้นตรงนี้รั้วรอบขอบชิด กำแพงด้านหน้าติดป้ายให้เห็นอย่างชัดเจน
ไปถึงก็ไม่เจอเหมือนกัน อ่านี่ป้ายเบอร์เลอร์เลย อืมค่ะ
คนในบ้านบอกอาจารย์โจ้ออกไปธุระนอกบ้าน เราก็เลยขอเบอร์โทร
แล้วโทรศัพท์ไปคุยกับอาจารย์โจ้นะฮะเจ้าสำนักคุ้มมนต์เสน่ห์
อาจารย์โจ้คุ้มมนต์เสน่ห์อาจารย์โจ้บอกกับคุณเนติชาวว่าอย่างนี้ฮะ
ปกติเครื่องรางของขลังของสำนักที่ปลุกเสกหรือว่าสร้างขึ้นมาเนี่ย
ส่วนใหญ่จะส่งไปให้ผู้ที่เขาสนใจในต่างประเทศได้เช่าบูชา
ทั้งจีนกับไต้หวัน ในไทยเนี่ยจะบูชาเฉพาะลูกศิษย์ที่สนิทกันเท่านั้น
เรื่องของนางกวักเนี่ยฮะที่ออกแบบแบบนี้เนี่ย
เพราะอยากให้นางกวักรุ่นนี้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยสะดุดตาคนพบเห็น
นางกวักรุ่นนี้สร้างมาจากเนื้อเรซินขนาดเจ็ดนิ้ว เห็นอย่างนี้เนี่ยอาจารย์โจ้บอกว่า
มีมวลสารมงคลนะ ที่เป็นมวลสารมงคลจากผงทูบในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
บรรจุเอาไว้แล้วสร้างขึ้นมาแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้น
ซึ่งสำนักของอาจารย์โจ้เนี่ย เขาบอกว่า
เขาจะขึ้นชื่อเรื่องการศักยันต์เสริมเสน่หมเมตตามหานิยมอะไรประมาณอย่างนั้น ค่ะ
ผมผมอยากผมอยากให้มันพัฒนา คือให้มันเข้ากับไอ้ยุคยุคสมัยอะครับ

ทีนี้อะอย่างคนสร้างนางกวักก็สร้างกันมีทั่วไปหรอก

จุดประสงค์ เพราะว่าจุดประสงค์ผม ผมทำมาเพื่อที่จะให้คนบูชาไป
ไปตั้ง ร้านเสริมสวยอาบอบนวดร้านค้าอะไรทั่วไปครับที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจ
เพราะว่าเพราะว่าจุดประสงค์ว่าถ้าใครเห็นต้องสะดุดตาแน่นอน
คนไทยที่จะได้เครื่องรางออกไปคือลูกศิษย์ที่ที่รู้รู้กันจริงครับ
ถามว่าถามว่าแตกต่างจากความดั้งเดิมไหมครับ ครับ
อันนี้มันก็มันก็จะเป็น พุทธคุณเหมือนกันหมด
เพียงแต่เอกลักษณ์ผม ผมทำให้เป็น รูปลักษณ์ในแบบของผมครับ
หลายคนบอกไม่ค่อยเห็นด้วยก็มี บางคนบอกไม่ค่อยเหมาะสม
แต่อาจารย์โจ้เขาชี้แจ้งของเขาไปแล้วนะว่าเขาทำให้เข้ายุคสมัยอะไรของเขาเนี่ยก็ว่ากันไปนะฮะ
นี่คุณเนติชาวบอกนี่ไปเห็นคลิปในเฟซบุ๊คของสำนักของอาจารย์โจ้อะ
เห็นบอกถึงขั้นพายเรือลงไปปลุกเสกวัตถุมงคลกลางน้ำเลยเหรอ
อาจารย์โจ้บอกมันก็เป็น วิธีการของเขานะ
ในการที่จะปลุกเสกวัตถุมงคล ให้สัมผัสครบทั้งธาตุดินน้ำลมไฟอะไรประมาณอย่างนั้น ค่ะ
นี่ไม่ได้มาโฆษณาอะไรให้อาจารย์โจ้นะฮะเราพยายามจะสอบถามว่าเออที่มาที่ไปมันเป็นยังไง

หนึ่งในลูกศิษย์ของอาจารย์โจ้ก็บอกกันไว้นะฮะเดี๋ยวลองฟังดูกันแล้วกันนะฮะ แกจะเก่งทางวิชาทางเสน่ห์ครับ วิชาทางเสน่อืม
ก็ขึ้นอยู่กับความนิยมชมชอบ

เขาทำเนี่ยเขาจำหน่ายหรือว่าเช่าบูชาให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศ

คนไทยก็มีให้เฉพาะลูกศิษย์เท่านั้นอะไรประมาณอย่างนั้น
แสดงความคิดเห็นมาได้นะคะหลากหลายมุมมอง